วันหนึ่งก็สองชั่วโมงกว่าอยู่ด้วยกันเนี่ย
ข่าวสารเรื่องราวมันเยอะไปหมดเนี่ยนะ
มันยิ่งกว่าละครนะในแต่ละเรื่องเนี่ย

ได้รู้เรื่องการใช้ชีวิตแง่คิดต่าง
หรือคุณจะบอกว่าอย่าดูละครเลยมาดูเรา ไม่ใช่อย่างนั้น
กำลังจะบอกว่าทุกเรื่องราวเนี่ยท่านเอาไปปรับใช้ในชีวิตได้

จริงโอ้โหชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครจริง
และใครจะรู้ว่ามีทีมช่วยเหลือผู้ป่วยจิตเวท

เดี๋ยวเราจะให้ท่านท่านเจอแน่นอน
ทีมช่วยเหลือผู้ป่วยจิตเวทที่เขาไปช่วยเสกโลโซ

แต่ก่อนอื่นไปดูความคืบหน้าอาการป่วยของเสกโลโซก่อนนะครับ
เพราะว่าได้รับการช่วยเหลือไปที่โรงพยาบาลตั้งแต่สิบเก้าสิงหาคมนะฮะ

ก็คือคุณอีฟแฟนสาวคนปัจจุบันที่อยู่ด้วยตลอดเวลา ค่ะ
คุณการวิพากรอดีตภรรยาแล้วก็น้องเสือลูกชายคนโต

เปิดเผยเรื่องปฏิบัติการในวันนั้นที่ร่วมมือกัน
หรือความคืบหน้าล่าสุดเรื่องการรักษาอาการป่วยของเสกโลโซนะครับ
การวิพากรเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า
ทราบความคืบหน้าการรักษาอาการของเสกโลโซ
จากอีฟอภิษยาแฟนสาวคนปัจจุบันของเสก
ซึ่งไปเยี่ยมเสกมาเมื่อวานนี้
โดยอีฟบอกว่าอาการโดยรวมของเสกก็ถือว่าตอนนี้น่าพอใจ
แม้ว่าเสกจะยังมีอาการเบลอเล็กน้อย
จากการที่แพทย์ปรับยาให้แรงขึ้น
แต่ก็ถือว่าได้พักผ่อนมากขึ้น
มีท่าทีที่ผ่อนคลายขึ้นทานอาหารได้มากขึ้น
ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับการตั้งใจจะพาลูกสาวคนกลาง

เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยบ่นคิดถึงลูก
ส่วนเสือนี่เขาไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแล้วนะครับตอนนี้
เออพ่อเบอร์เบอร์งองู
ง่วงแต่ว่าก็คุยได้โอเคแล้วก็กินเก่ง
อืม กินเก่งแล้วก็แบบโอเคอะค่ะ

ก็คือปรับยาให้แรงมากขึ้นใช่ไหมคะ

สั่งอาหารพิเศษไว้ให้เขา
อ่าจะอ่าเป็นไอ้นี่อยู่แล้วเป็น standby ไว้อยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าเขาบอกว่าไม่ชอบหรือว่าอยากกินอย่างอื่น

ให้คนไปซื้อได้เพราะว่าการจ้างคนมานั่งเล่นเป็นเพื่อนเขาเฝ้าเขาอะคือแบบว่าไม่ให้เขาเหงาอะ อ่า
ก็ให้สัมภาษณ์ไว้กับคุณแจ๊กกะรีนนะฮะ
ก่อนที่คุณเสกจะไปถึงมือหมอเนี่ย

เล่าให้ ผู้สื่อข่าวฟังในวันแถลงข่าวเมื่อสองวันก่อนนะครับ
บอกว่าก่อนจะพาพ่อไปรักษาถือว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
ต้องมีการวางแผนนัดแนะกับแม่ก็คือ
อดีตภรรยาคุณการวิพากรแล้วก็อีฟแฟนสาวคนปัจจุบันของเสก

ตอนแรกตั้งใจว่าจะใช้วิธีวางยานอนหลับ
แต่หมอบอกไอ้ชนิดน้ำเนี่ยมันไม่มี
ต้องเอาแบบเม็ดไปบดก็ดูแล้วจะลำบาก

อีฟที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดบอกก็ไม่กล้ามันเสี่ยง

ใช่ก็เลยเปลี่ยนแผนด้วยการไปขอความช่วยเหลือ
จากเจ้าหน้าที่กู้ภัยจิตเวท
ในการวางแผนไปถึงตัวเสกในบ้าน
แล้วก็พาไปโรงพยาบาลเพื่อไปรักษา
ยาที่ต้องวางมันก็ต้องเป็นยาน้ำใช่ไหมยาน้ำผสมน้ำอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าไปหาหมอไปที่ไปที่ วิชยุทธใช่ไหมครับเขาก็ไม่มียาน้ำแล้วมันก็มีมีแต่
เป็นยาเม็ดต้องบดเอาแบบนั้นมันก็ก็ไม่ work เราก็ลองสั่งยาสลบมา มันก็ ใช่มันเป็นยาสลบเลยนะแบบสั่งมาจากสั่งเว็บอะไรไม่รู้ แล้วก็ มันก็ไม่ work อะแบบเขาเขาดื่มไป สั่งยาสลบ เว็บ
เขายังตื่นมาไลฟ์แบบเขาหลับไปแค่แบบครึ่งชั่ว

พี่ ไม่ไม่ยาสลบเขาไม่ได้กินนะ ใช่ไม่ได้กินเหรอ
เราไปรอหน้าหมู่บ้านรอให้เขาหลับรอแบบตามแผนการนี้
แต่ว่าก็คุณอีฟไม่ได้วางยาอะไรก็

ก็เลยไม่ได้ให้รถคนที่ไปอุ้มเข้ารถตู้ใหญ่
บอกว่าเป็นมูลนิธิว่ามาบริจาคของอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ

ใช่เสร็จแล้วยามก็โทรไปหาพ่อทางไลน์เขาก็บอกให้เข้า
เข้าไปแล้วก็เสร็จแล้วก็เป็นทางพี่อีฟจัดการ
เพราะนั่นคือสามคนที่เข้าไปไปเอาตัวเขา
แล้วก็ล็อกเข้ามาในรถได้แค่นั้น
เขามีท่าทีขัดขืน ให้อีฟเล่าให้ฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านว่าอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้น เขาก็เขาก็
ตกใจค่ะเพราะว่าแบบเข้าไปถึงในบ้านอะนะคะเพราะเขาก็เข้าใจว่าเป็นเป็นมูลนิธิไปก็

ผมว่าทั้งสามคนนี้ตัดสินใจถูกต้องที่สุดแล้วนะ

ฟังที่เขาเล่าให้ฟังกันเนี่ยไอ้ยาสลบแล้วไปสั่งทางเว็บอะไรเนี่ย

ยากคือถ้าจะให้คุณเสกเดินไปโรงพยาบาล
ไปรักษาอาการป่วยคุณเสกคงไม่ไปหรอก

ทีนี้คนที่เขาทำหน้าที่รับผู้ป่วยจิตเวทหรือว่าผู้ป่วยทางจิตทางประสาท
แล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาเนี่ยเขามีจริงๆ แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลอะไรนะคะ เขาไม่ได้เป็นลักษณะของกู้ภัยด้วยนะคะแต่เขาเป็นบริษัทเอกชน ที่เขาทำหน้าที่นี้จริงๆอะแล้วมันก็มีหลายกรณี เออ เอาเหรอฮะ ครับ อืม
เหนือจากคุณเสกมันก็มีหลายกรณีที่เขาป่วยจิตเวทแล้วต้องไปรับตัวจากบ้านพาขึ้นรถแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาล

ถูกต้องค่ะเราก็เลยส่งนักข่าวของเราไปคุยกับทีมนี้ค่ะว่าเขาทำหน้าที่ยังไงบ้างโดยเฉพาะกรณีคุณเสกเนี่ยเขาทำ ยังไงอะถึงแบบคุณเสกยอมขึ้นรถจะต้องหิ้วตัวยก ตัวอะไรยังไงนึกออกมาครับ อืม เออ
จะต้องไปหลอกล่อคุณเสกเขายังไงขณะที่ยังมีอาการป่วยอยู่นะคะต้องส่งนักข่าวคนนี้ไป

คุณติกิติศักดิ์ค่ะ เหมาะสมกับเรื่องนี้ อ๋อเหรอฮะ ด้วยประการทั้งปวง
คือเจอคุณติทีไรในช่องก็จะแซวเขาไงติพี่แซวติออกทีวีทุกวันเลย ติบอกแซวเลยพี่เต็มที่ ครับ
มาค่ะคราวนี้ คุณตินะคะ ไปคุยกับนายธีรพงศ์ลักษณาวงศ์ค่ะ ก็ไปคุยถึงเหตุการณ์จังหวะที่
เอาตัวคุณเสกโลโซค่ะไปส่งโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาเมื่อ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
ปกรณ์แบบเยอะเลยอะก็จะคล้ายกับรถกู้ชีพอะค่ะคุณผู้ชม
มีอุปกรณ์ช่วยเหลือเหมือนผู้ที่บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
มีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลมีเตียงนอนผู้ป่วย
มีถังความดันถังออกซิเจนหน้ากากอนามัย
แต่ที่มีเพิ่มเติมมากขึ้นก็คือสายรัดพลาสติก
สายรัดพลาสติก ใช่เขาบอกว่าสำหรับผู้ป่วยจิตเวช
บางทีเขาคลุมคลั่งเขาขึ้นรถปุ๊บเขาทำร้ายข้าวของ
เขาเหวี่ยงเขาจะกระโดดลงจากรถอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็คือจะต้องแบบเหมือนกับมัดตัวเอาไว้มัดแขนเอาไว้
ติดอยู่กับเตียงอะไรแบบเนี้ยนะคะก็คุณติก็พยายามจะถามว่า
แล้วมันจะหลุดได้ไหมอีสายรัดพลาสติกเนี่ยจะดึงจะกระชาก
จะบิดให้มันหลุดได้ไหมไม่ได้นะคะอ้าวติลองเลยเหรอคะ นี่ฮะ
พี่เขาคงบอกว่าอยากรู้นักใช่ไหม
เอาลองสิเอาลอง แล้วพี่เขาเอาออกให้ติไหมนั่นอะ
ตกลงเอาออกหรือยัง ก็เนี่ยค่ะก็เลยลองดูว่าเออมันไม่หลุดจริง
แล้วเขาก็บอกว่าคือเขาเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะคะ
คือก่อนหน้านี้นำเสนอข่าวเหมือนกับว่าเป็นรถโรงพยาบาลไปรับ
คือพี่เขาก็ยืนยันว่าเขาเป็นเหมือนกับบริษัทเอกชนนะคะ
ก็ทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ป่วยจิตเวทพาไปส่งตามโรงพยาบาลต่าง
ซึ่งทางคุณการอดีตภรรยาของคุณเสกให้เลขาติดต่อไปว่าให้รับตัวคุณเสกหน่อย
ไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยค่ะก็เลยตัดสินใจไปที่บ้านคุณเสก
แต่รอปภไม่ให้เข้าไปนะคะครั้งแรกก็เลยย้อนกลับไปอีกก็ยังเข้าไม่ได้อีก
เพราะว่าคุณเสกไม่อนุญาตคืนถัดไปเนี่ยเข้าไปได้
แล้วก็วางแผนบอกว่าจะไปเอาเงินบริจาคที่คุณเสกเคยเปิดรับบริจาคเอาไว้ให้เด็กค่ะ
พอเข้าไปในบ้านเขาทำแบบนี้ค่ะเขาไปกันสองคนก็ทำปกติเหมือนเป็นแฟนคลับเหมือนเป็นแฟนเพลงคุณเสกอะค่ะ
แล้วเห็นอยู่ดีมีคนมารวบตัวพาไปโรงพยาบาลอย่างนี้
ภาพมันไม่เหมาะสมคนจะตกอกตกใจนึกออกมา

ใช่ค่ะคือไม่อยากจะให้ใครเห็นจังหวะที่แบบ
นำตัวคุณเสกไปโรงพยาบาลนะคะภาพมันไม่เหมาะ
แล้วก็ไม่อยากจะให้รอปภเขาอาจจะตกใจ
เขาอาจจะมาช่วยอะไรแบบนี้นะคะ
เขาก็บอกว่าเขาก็สำรวจดูรอบตัวคุณเสกเลยนะ
ว่าคุณเสกมีอะไรใกล้ตัวที่เป็นอาวุธได้บ้างหรือเปล่า
เพราะกลัวคุณเสกคลุ้มคลั่งคว้าอาวุธมาทำร้ายเขานึกออกมา
ก็มีกีต้านะคะมีขวดวายแล้วก็มีสุนัขสามตัว อืม
สุนัขเนี่ยมันก็ไม่ดุนะคะไม่ดุอะไรเลย
ก็เลยทำทีเป็นไปขอดูกีต้าไปขอดูขวดวาย
แล้วก็ดันออกไปให้ไกลตัวคุณเสก
ให้คว้าไม่ได้ ใช่เนี่ยเขาก็เตรียมตัวมาอย่างดี
แล้วก็เลยบอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยได้ ไหม ขอถ่ายรูปกับคุณเสก เดี๋ยวกู จะไปยืนเยี่ยวเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่เนี่ยใช้เวลาปฏิบัติการไม่ถึงห้านาที

พอเราถ่ายรูปเสร็จ
เราก็แสดงตัวว่าพี่ครับ ผมต้องพาพี่ไปโรงพยาบาลนะ
เขาถามว่าคุณเป็นใคร อ๋อพี่ไม่ว่าผมเป็นใคร
แต่พี่ผมเลยพูดเล่นว่าพี่รู้ว่าผมใจสั่งมา
เท่านั้นแหละเขาก็เริ่มขัดขืนผมก็ล็อกเลย
พอเราสามคนไปชิดตัวเนี่ยล็อกแขนคนละข้างละข้างล็อกตัวเนี่ย

ตอนที่เราบอกเขาพี่เพกว่าพี่ผมใจสั่งมา
ตอนนั้นสีหน้าแววตาของพี่เสกเขาเป็นยังไงครับผม

เขาตกใจคือเขาคือเคสพวกนี้พอเขา
เคสลักษณะนี้ไม่ว่าจะเป็นรับผู้ป่วยจิตเวชไปหาหมอ
หรือ ผู้ติดยาไปบำบัด
พวกนี้พอรู้เป็นเจ้าที่ปุ๊บ ขัดขืนทันที
ทำไมครับ คุณจะโดนคนจับเพื่อจะการมาอิสรภาพเนี่ย
คุณจะอยู่ให้เขาจับหรือคุณจะหนีหรือคุณจะสู้ไหม
คุณก็ต้องสู้ถูกไหมเขาตัดสินทีแต่แผนผมวางไว้แล้ว
มันคือโอกาสเดียวที่ผมจะทำได้คือการที่ถ่ายรูปแล้วอยู่ใกล้เขา
ที่ข้างบ้านบอกได้ยินเสียงใช่ อันนี้ผมไม่เถียง แน่นอน
แต่พอขึ้นจากรถปุ๊บเขาคุยกับพวกเราดีเลย
ทำไมไม่พูดกับพี่ดีๆเอาพี่พี่ก็มาได้โอเค
เราขอให้รู้แหละพาพี่ไปโรงพยาบาล นั่นแหละครับ
ก็โอเคคือเขาก็ยอมเขาก็คุยดีกับเราตลอดทาง

อืมบอกว่าผมใจสั่งมาพี่ เออ คือ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่า
ตอนที่มีการติดต่อมาตอนแรกเลยเนี่ยนะทีแรกเขาไม่เชื่อนะ
เพราะว่าคนที่โทรมาเนี่ยบอกว่าจะให้ไปรับตัวเสกโลโซ
คิดว่าพวกโรคจิตโทรมาปั่นป่วนคุยกันนานจนเออใช่
ก็เลยมาช่วยกันนะฮะกรณีของเสกโลโซเนี่ยนะครับ
ทางทีมที่เขาไปช่วยเหลือนะครับบอกว่ายังไม่ใช่ปฏิบัติการที่ถือว่ายากนะ
ที่ผ่านมายากกว่านี้มีอีกเยอะเคยถูกผู้ป่วยจิตเวทที่เข้าไปช่วยเหลือ
ต่อสู้ขัดขืนถึงขั้นใช้หัวโขกจนเขาคิ้วแตกมาแล้วค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นญาติของผู้ป่วยไม่ได้บอกข้อมูลรายละเอียดของคนไข้ทั้งหมด
ว่าผู้ป่วยที่จะไปล็อกตัวจะไปพาขึ้นรถไปโรงพยาบาลเนี่ย
เคยเป็นนักมวยมาก่อนโอ้โหเจออย่างนั้นเข้าไป
อกจากนี้ยังบอกว่าเดี๋ยวเร็วนี้
จะไปปฏิบัติหน้าที่นำผู้ป่วยจิตเวทคนหนึ่งไปโรงพยาบาล
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับร่างทรงองค์เทพ
เขาไม่ขอบอกชื่อแต่บอกใบ้ชื่อย่อว่าเป็นอักษรมม
มีคนแจ้งประสานงานขอให้มารับไปบำบัดรักษาอาการทางจิต ค่ะ
จะชื่ออะไรก็เจอคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ถามเอาเอง
แล้วก็วันนี้ครับถ้าจะฟังจากปฏิบัติการเนี่ยเขาใช้วิธีการก็เห็นคุณเสกไลฟ์เฟซบุ๊ก
ขอเปิดรับบริจาคเงินไปช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้น้องต่างเนี่ยนะ
เขาเลยใช้โอกาสตรงนี้ในการมารับเงินบริจาค
ได้แจ้งเรื่องเงินทำบุญที่ได้ทำการร้องเพลงไลฟ์เฟซบุ๊ก
รับบริจาคไปช่วง สิบห้าถึงสิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
ได้ยอดเงินไป สองแสนหกหมื่นแปดพันสี่สิบสองบาทเก้าสิบเก้าสตางค์นะครับ
และเมื่อวานนี้ได้โอนเงินไปให้บ้านราชาวดีหญิงแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันยี่สิบเอ็ด บาท
บ้านราชาวดีชาย หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันยี่สิบเอ็ด บาท ที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านที่มีจิตศรัทธาตอนที่พี่เสกเขาไลฟ์เฟซบุ๊กก็สบายใจได้ ค่ะ
แล้วนี่ทางแอดมินเพจเฟซบุ๊คของเสกโลโซเขาบอกว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าอาจจะได้ทำบุญร่วมกันอีกเรื่อยและตลอดไป
ก็ที่ติไปทำข่าวมาคือมันเป็นประโยชน์มากนะคะ
ถ้าหากว่าบ้านไหนครอบครัวไหนมีคนในครอบครัวเป็นผู้ป่วยจิตเวทอย่างนี้
แล้วก็ไม่รู้จะยังไงจะพาไปรักษาโรงพยาบาลก็เอาตัวไปไม่ได้ทำไม่ถูก
เขามีเจ้าหน้าที่แบบนี้ที่เขาช่วยรับแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลให้นะคะ

พอไปเรียนรู้การใช้สายรัดการล็อกอะไรเรียบร้อยแล้ว

พอรู้สึกว่าจะยังติดอยู่มือเนี่ยยังติดอยู่